คลิปคลิปหนึ่งภูมิใจนำเสนอค่ะ

เขามีปากเสียงกันมากับคนขับรถเก่งอีกคนหนึ่งนะคะ
แล้วก็ตีคู่กันมาสุดท้ายจังหวะหนึ่งค่ะ
รถกระจกชักปืนออกมาเลยมาข่มขู่ฝ่ายตรงข้าม
ดังแชร์คลิปนี้พร้อมกับแฮชแท็กตั้งคำถามว่า
ปืนเดี๋ยวนี้มันหาง่ายกว่าสัญญาณไวไฟแล้วหรือกระไร
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราก็ไม่รู้หรอกนะ
ปืนที่อยู่ในมือของโชเฟอร์คนขับรถแท็กซี่
ปืนจริงปืนปลอม ปืนบีบี กันปืนดัดแปลงหรือปืนอะไร นั่น สิ

คุณชักออกมาแบบนี้มันผิดกฎหมายแน่
คุณไปข่มขู่ให้เขากลัวเนี่ยนะคะ

คุณมีการกระทบกระทั่งปาดหน้าปาดหลังปาดซ้ายปาดขวา

ล่าสุดค่ะทีมข่าวตรวจสอบคลิปนี้แล้วนะคะ

เกิดขึ้นคือคืนวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาสักประมาณสี่ทุ่ม

ขับรถออกมาจากซอยข้างสนยานนาวา

แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนขับรถแท็กซี่เข้ามาทางตรง
ทั้งคู่ที่สุดแล้วก็ขับขึ้นสะพานไล่กันไป
จู่คนขับรถแท็กซี่ค่ะชักปืนออกมาข่มขู่ตามคลิปเลยนะคะ
จากนั้นคนขับรถเก่งก็ขับรถหลบหนีไป
ไปแจ้งความกับตำรวจสนปากคลองศาล

ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบทะเบียนรถแท็กซี่
คันที่ก่อเหตุสุดท้ายก็สามารถเรียกตัวมาเจรจากันได้
ลงตัวทั้งสองฝ่ายก็ตกลงยอมความกันเนี่ยนะคะ

อันนี้คือป้ายทะเบียนรถแท็กซี่

เพราะว่าขึ้นโรงพักไปเคลียร์ใจกันแล้ว

ก็เพราะว่าชาวเน็ตเขาแชร์คลิปนี้ต่อ

เป็นตำรวจแล้วประมาณว่ามาหารายได้เสริม
ขับรถแท็กซี่หารายได้เสริมประมาณนี้
แล้วเป็นถึงยศเนี่ยร้อยตำรวจโทนะคะ
เป็นตำรวจในท้องที่สพกระทุ่มแบน
ก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะ
ว่าตำรวจทำแบบนี้ก็ได้หรือ
ล่าสุดค่ะตำรวจโรงพักสนปากคลองศาล

กำลังประสานไปสพกระทุ่มแบน
ต้นสังกัดของตำรวจนายนี้
ไปตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่า